คุณผู้ชมคะ ข่าวนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ ครับ
แต่จะขอเล่าในมุมของเรื่องปฏิหารสารเจ้าพ่อทองคำ

วัยรุ่นถูกรถชนจนได้รับบาดเจ็บสาหัส

ภาพจากกล้องวงจรปิดคนเห็นเหตุการณ์ไม่มีเลย
แม่ของวัยรุ่นที่โดนชนเนี่ยก็เลยไปบนบานสารกล่าวกับศาลเจ้าพ่อทองคำที่ฉะเชิงเทรา
ว่าขอหน่อยเถอะอยากให้ตามหาคู่กรณีที่มาชนลูกฉันให้เจอ
แล้วไม่นานคุณผู้ชมมีคนแจ้งเบาะแสแล้วก็จับคนที่ก่อเหตุได้
นี่คือเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ นางสิริพรทองคำอายุ สี่สิบ ปี
ซึ่งศรัทธาเจ้าพ่อทองดำนะคะแล้วก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าลูกชายเนี่ยคือนายอโนชาอายุสิบแปดปี
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไปประสบอุบัติเหตุดูสภาพรถสิคะ
คือลูกชายขี่ไปพร้อมกับแฟนสาวโดนรถเก๋งเนี่ยพุ่งชน
ได้รับบาดเจ็บสาหัสเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดตั้งแต่
วันอาทิตย์ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา บนถนนสาย สามศูนย์
ฉะเชิงเซาพนมสารคามพอหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
รถเก๋งก็หนีไปเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วผ่านไปสองวันสามสิบเอ็ดกรกฎาคม
นี่ค่ะแม่มาจุดทูบบนบานกับสารเจ้าพ่อทองดำ
คือขอให้พบเบาะแสของผู้ก่อเหตุ
แจ้งเบาะแสของรถเก่งที่ชนลูกชาย
แจ้งตอนเย็นเลยนะทีนี้แม่ก็เลยรีบให้ตำรวจเร่งติดตาม
ชื่อว่านายสรายุทธ์มาลาวันมาราวัยอายุ ยี่สิบแปด ปี
และตำรวจก็นำตัวผู้ที่ก่อเหตุดำเนินคดีทันทีนะคะ
แม่บอกด้วยบอกว่าได้บนบานเอาไว้
ถ้าเกิดว่าพบรถเก่งที่ชนลูกชายแล้วก็มีคนแจ้งเบาะแสเนี่ย
เดี๋ยวแม่จะมาแก้บนด้วยการทาสี
แล้วก็ทำกระเบื้องหลังคาสารให้ใหม่
แล้วพอตอนนี้ค่ะรู้คนที่มาชนเรียบร้อยแล้ว
บอกว่าเดี๋ยวแม่จะรีบดำเนินการแก้บนต่อไปด้วยนะคะ